กลับไปไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีปฏิบัติการไปบุกทลาย

ไปเจอครับไปเจอว่ามีแม่เล้า
อายุสี่สิบสองปีนะฮะ

ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับชุดปฏิบัติการ
พิเศษกรมการปกครองสนที่กำลังกับ

บุกเข้าไปเลยครับร้านเจ็ด

หลังจากได้รับร้องเรียนจากองค์กรต่อต้าน

ว่าไอ้ร้านนี้ไปตรวจสอบหน่อย
มีการนำเด็กผู้หญิงที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี
มาให้บริการทางเพศครับ

จะมีลูกค้าเนี่ยทั้งคนไทยคนต่างชาติเลย

อายุสี่สิบสองปีคนนี้เป็นแม่เล้า

จากการนำเด็กสาวมาขายบริการทางเพศ

โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าทำแบบนี้ได้

เชียร์แขกแขกสั่งเหล้าหน่อยไหมคะ

จะมีการโฆษณาขายบริการทางเพศ
ลักษณะเชิญชวนให้นักเที่ยวเนี่ย

พอเด็กมาก็ให้นั่งบริการที่โต๊ะครับ

สามารถจะจ่ายค่าตัวให้กับเด็ก

เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหยื่อจากการค้ามนุษย์ได้สามรายครับ

เจ้าหน้าที่ก็จะนำเด็กทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือ
และคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหาย

เพื่อดำเนินคดีในข้อหาหนักเลย

และค้าประเว ค้าประเวณีเด็กต่อไปด้วยนะฮะ ค่ะ